ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่
พ่อแม่ลูกนะลูกก็เป็นเด็กชายวัยสองขวบนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ไปเจอด่านที่ บริเวณกลางซอยเขาตาโลตำบลนาเกลือ
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ แล้วก็วกกลับ
เพราะว่าพ่อกับแม่เขาก็รู้ว่าเขาก็ผิดกฎหมายหลายอย่าง
เรื่องของจักรยานยนต์เรื่องของอะไรก็ว่ากันไป
ใส่หมวกกันน็อกพรบขาดเขาบอกเขารู้ตัวว่าเขาผิด
กลัวโดนปรับ ตัวพ่อเองเนี่ยก็ไปเสพยาเสพติดมาด้วย
ใช่แต่บอกเสพมาสองสามวันแล้วนะที่ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงเนี่ย
พอวกกลับปุ๊บมีอาสาตำรวจดักอยู่
แล้วก็เอาไม้ฟาดเข้ามาฮะโดนลูกชายวัยสองขวบเนี่ย
หัวแตกนะครับคือแม่บอกว่าเนี่ยสลบไปเลยอะลูกอะ
จงอาเจียนอยู่อีกหลายวันแพทย์ต้องเย็บให้นะครับ
ปัญหาก็คือว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าพ่อกับแม่เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้
ความผิดของพ่อก็ส่วนหนึ่งคนขี่จักรยานยนต์แล้วก็เรื่องของยาเสพติด
แต่เรื่องการทำแบบนี้เนี่ยอาสาตำรวจภาพซ้ายมือเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายจักรพบบุญรอดอายุยี่สิบสามปี
ตำรวจในพื้นที่นะของสพนปลือ
เพราะว่าถือว่าเขาเป็นผู้บังคับบัญชาของอาสาตำรวจโดยตรง
บอกว่านายจักรพบเนี่ยให้การเบื้องต้นเอาไว้บอกว่าไม่ได้ฟาด
แค่เอาไม้ตรงนั้นไปขวางเอาไว้ เพราะเห็นว่าจะขี่จักรยานยนต์หลบ
ก็เลยคว้าไม้ขึ้นมาแล้วก็ยื่นขวางเอาไว้เพื่อไม่ให้หลบ
แต่แม่ของเด็กบอกว่าโอ้โหฟาดแน่นอนเข้าหัวลูกเลยอะ
แล้วจะฟาดซ้ำด้วย จนต้องร้องขอว่ามีเด็กนะมีเด็กนะหยุดเถอะ
ถึงหยุดอะคือตอนที่ฟาดเนี่ยก็คงจะไม่รู้หรอกว่ามีใครมาบ้างอะ
แต่ฟาดไปแล้วจะฟาดซ้ำอีกอันนี้เจตนามันก็เห็นแล้วว่า
ฟาดซ้ำอีกแล้วก็ฟาดครั้งแรกอย่างแรง
ถ้าไม่โดนเด็กมันก็ต้องโดนใครสักคนหนึ่งอะอืม ให้การคนละอย่าง ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชี้ชัดได้ดีที่สุดก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้จะชัดเลย ซึ่งมีนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
คืนวันเกิดเหตุเลยนะครับสามทุ่มยี่สิบหกมีนาคม
อาจจะมืดหน่อยเพราะมันสามทุ่มแต่เนี่ยครับจักรยานยนต์
อันนี้คือขี่ย้อนมาแล้วนะ แล้วก็มี อาสาตำรวจยืนอยู่เห็นไหม
คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะบันทึกภาพขณะที่รถจักรยานยนต์
คันเกิดเหตุขี่ผ่านเข้าไปบริเวณทางโค้ง
ซึ่งมีการตั้งด่านตรวจอยู่ มันมืดแล้วเปลี่ยวนะครับ
ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างด้วยจักรยานยนต์ก็ขี่กันมาสามคน
พ่อแม่ลูกน้องแซมนั่งด้านหน้าสุดนะแม่นั่งซ้อนท้ายพ่อเป็นคนขี่
ตอนที่วกรถกลับมาเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งยืนถือไม้
วิ่งออกมาจากกลางถนนขวางเอาไว้แล้วใช้ไม้ที่มีความยาวประมาณหนึ่งเมตร
ฟาดใส่จักรยานยนต์อย่างแรงนะฮะในภาพนี่คือชัดเจน จากนั้น ค่ะ
พ่อของน้องแซมก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปจนมีชาวบ้านมาจอดดูเป็นจำนวนมาก
ซึ่งมันไม่ตรงกับคำให้การของอาสาตำรวจคนนี้ ที่บอกว่าไม่ได้ฟาด
แค่ยกไม้ขึ้นมาขวางเพื่อให้หยุดรถเท่านั้น
แต่ภาพมันชัดว่าไปฟาดเขา ใช่ถ้าดูภาพใกล้ใกล้จะเห็นว่าคือเหมือน
คือตั้งใจฟาดอะไม่ใช่แค่เอายื่นไม้ไปขวางอะไรแบบเนี้ย ครับ
ส่วนนายจักรพบบุญรอดอายุยี่สิบสามปีอาสาสมัครตำรวจของสพนปลือ
ที่ตั้งแต่วันแรกตำรวจสพนปลือบอกว่าก็อ่ามาให้การไว้แล้ว อ่า
แต่ก็เก็บตัวเงียบไม่ยอมออกจากบ้านมาเลยเนี่ย
ทางตำรวจบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับกลางดึกเลยนะฮะ
นายจักรพบมาพบพนักงานสอบสวนสพบังละมุง
อ่าซึ่งพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำแล้วแจ้งข้อหาไปแล้ว
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ
พนักงานสอบสวนก็อนุญาตให้นายจักรพบใช้เงินสดประกันตัวออกไป
เดี๋ยวจะรอผลการวินิจฉัยเกี่ยวกับอาการของน้องจากแพทย์อย่างละเอียดก่อน
แล้วจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มถ้าต้องแจ้งเพิ่มนะครับ
อันนี้สพนปลือนะฮะสพนปลือนะครับ
วันนี้พ่อของน้องแซมเดินทางไปที่สพนปลือด้วยนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีแล้วก็บอกว่าไม่มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมในคดีหรือไม่
เนื่องจากมันมีเรื่องไม่โปร่งใสอย่างเช่น ทำไมพนักงานสอบสวน
ถึงเรียกนายจักรพบมาสอบปากคำกลางดึก ก็คือคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ให้ประกันตัวออกไป ส่วนตัวนายจักรพบเองไม่เคยติดต่อมา
เพื่อแสดงความรับผิดชอบเลยแล้วยังไปเล่าเหตุการณ์ที่มันเป็นคนละอย่างกับสิ่งที่กระทำไป

ส่วนเรื่องที่ตัวเองเสพยาเสพติดปัสสาวะเป็นสีม่วง
ทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องการขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

มันคนละส่วนกับการที่เจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ
ตอนที่วกรถกลับแล้วเอาไม้มาดักฟาดขนาดนั้น

พันธุ์ตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องภูมิกับการสพนปลือบอกว่า
ตำรวจสอบปากคำแม่ของเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนอาการของเด็กตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนนายจักรพบอาสาสมัครตำรวจที่ก่อเหตุ
เรียกมาสอบปากคำและแจ้งข้อเก่าหาเบื้องต้นไว้แล้ว
ได้ให้ประกันตัวออกไปเนื่องจากนายจักรพบ
ไม่มีพฤติการในการหลบหนี
ส่วนจะเพิ่มข้อหาถึงขั้น ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส

ต้องรอผลการวินิจฉัยอาการของเด็กจากแพทย์ก่อน
ตอนนี้ก็คือแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บเอาไว้ก่อน
จะสาหัสหรือไม่ต้องรอใบแพทย์ก่อน